คือคิดหนักมากแล้วมีความรู้สึกว่า
เอาวะ ลองเรียกไปสูงสิเขาจะเอาไหม

คือพูดจริงแล้วเป็นคนขี้อายมาก

ขนาดจะใส่ชุดว่ายน้ำยังต้องใส่อีวันพีชเลยค่ะ

พอเรียกเขาไปสูงก็ไม่คิดว่าเขาจะตอบตกลงไงคะ
แล้วตกลงเราก็อะเอาวะเฮ้ยตกลงนี่ว่ะ

แล้วเราออกมาแล้วเราได้เงินครึ่งล้าน
อะไรที่เป็นเงินตอนนั้นเราก็อยาก รับมัน หมดนั่นแหละ เอา หมดค่ะค่ะ

เพื่อจะให้มีตังค์ได้เลี้ยงลูก

แต่เป็นการกลับมาถ่ายเซ็กซี่ที่ประสบความสำเร็จมาก ใช่ค่ะ
มีคนให้การต้อนรับเยอะมากในตอนนั้น มากค่ะ
ไม่คิดว่าตัวเองจะจะจะจะได้รับความต้อนรับขนาดนั้น

มี ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะว่าการเปลี่ยนชีวิตอีกรอบนึงคือการตัดสินใจมาถ่ายเซ็กซี่

นานไหมคะพี่อันคะทำ

ก็จะมีเงินเลี้ยงลูกก็คือเอาเขากลับไปเข้าไปเข้าโรงเรียนดี
แล้วมีเงินใช้จ่ายแล้วก็ก็พอมีก็โอเค

ขณะที่ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนชีวิตโอเคแหละ

หลังจากนั้น มีคนติดต่องานมาเพียบเลย มันเริ่มมีเงิน
ก็ค่ะมีหนังมีละครแล้วก็มีหนังสืออีกสองเล่มที่ถ่าย

ค่ะก็ซื้อคอนโดได้ซื้อรถได้

ค่ะภายในไม่ถึงปี
ซื้อทุกอย่างคือมีบ้านมีรถได้ปกติ

ก็หมายถึงว่ารูปร่างที่เขาถ่ายเป็นภาพออกไป

ก็นำมาซึ่งการที่จะมีงานละครนู่นนี่นั่น
คือเขากายและจิตวิญญาณเขาเนี่ยเป็นทรัพย์ในเรื่องของการมายาเลย
แต่วันนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ความลับอันนี้

กลับรู้สึกว่าเพื่อนอะล้อเขา
ตอนนั้น เขารู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากให้แม่ทำใช่ป่ะ

แล้วเพื่อนเห็นแผงหนังสือครับ

โอ้แม่ถ่ายแบบถ่ายแบบโป๊เป็นดาราหนังโป๊นี่หว่า

ชีวิตพี่แอนดูเหมือนจะแฮปปี้แล้วเนอะ
อยู่ดีมีบ้านมีรถจากที่ออกจากบ้านมาก็ไม่มีอะไรเลย

ตามดวงเหมือนจะดีแล้ว

มีราหูเด่นที่สุดดวงเดียวที่ให้คุณ
คือมีตำแหน่งเป็นเทวีโชค
โชคของผู้หญิงคือเทวี
เธอจะเป็นจอมนางที่สะกดจิตคนได้
ไม่ว่าจะเป็นนางร้ายหรือจะเป็นถ่ายนูตอะไรก็ตามที
แต่เมื่อเรื่องดีเช่นการเรียนการศึกษาดาวพฤษฎีก็เป็นมหาอุดแต่เป็นแบบวินาศ
คุณแอนเลยแทนที่จะได้เรียนในสถาบันการศึกษากลับเรียนในมหาวิทยาลัยชีวิต
เข้าใจไหมคุณแอนเรียนรู้หมด แต่ต้องเรียนรู้จากชีวิต

ดาวสุกเป็นวินาศครอบครัวก็ต้องเป็นลับๆซ่อนๆมีปัญหา

ดาวอังคารไปวินาศก็แปลว่าอะไร
ก็แปลว่าในโอกาสบางโอกาสที่จะได้ทำได้มีได้เป็นก็พลาด

และยิ่งมีอีกอย่างหนึ่งคือในดวงชะตานี้มีดาวพุทธยูที่กลุ่มจุดเกิด

อยู่กับจุดเกิดเนี่ยแต่ดวงชะตานี้มีสิทธิ์เกิดดับเกิดดับ
หรือสัมผัสกับวิญญาณความเป็นความตายความมืด
ความสว่างได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน เพราะดวงชะตานี้นะ
เคยได้ยินไหมโบราณอะ กลางค่ำกลางคืนอย่าเปิดหน้าต่าง

ดวงของคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ไอ้ดวงชะตาแบบนี้
พอทักปุ๊บเป็นเลยทักปุ๊บเกิดเลย วิญญาณอยู่ตรงนั้นไม่ตามใครพอคุณแอนพูดปุ๊บเอ๊ะอะไรเนี่ยตามทันที นี่คือความ หมายเธอ จริงจริงจริงจริงจริงจริง พี่แอนทำไมพี่แอน ลูกชายยิ้มแบบแปลกๆ

เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่แอน

ก็ช่วงนั้นกำลังเพิ่งถ่ายหนังเรื่องสตังค์เสร็จใช่ไหมคะ
แล้วก็อยู่ๆก็มีความรู้สึกว่า
คือเราไม่ได้ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น

แล้วมันไปถ่ายแบบแล้วเลือดมันไหลมาเป็นเหมือนกับว่า
เป็นก้อนใหญ่ๆไหลลงชักโครกเนี่ย
ก็เลยเอาไปตรวจดูซิทำไมเป็นเป็นประจำเดือนนานจัง อืม

คุณหมอเขาก็บอกว่าสงสัยจะเป็นมะเร็งปากมดลูก

คุณหมอว่างั้นขอเอา เอ่อเนื้อที่ตรงชิ้นเนื้อตรงมดลูก
แล้วคุณหมอก็นัดมาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์
พอกลับไปคุณหมอว่าเป็นมะเร็งนะ
ขั้นสองแก่จะเข้าสาม
ตอนนั้นก็เริ่มแบบ โอ้ยฉันต้องตายแน่ๆเลยในความรู้สึกของคือตอนนั้น
คำถามในตู้ในหัวของของของเราเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า
ฉันต้องตายแน่ฉันต้องไม่มีชีวิตอยู่แน่
ฉันจะทำไงอะลูกอะแม่ล่ะ

แต่เป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งคือ

ไม่เข้าไปในเลือดก็เลยมีการรักษาได้

ไม่ได้ไปใน ต่อมน้ำเหลืองไม่ไปกระจายออก ใช่ต่อมน้ำเหลือง

รู้ครับรู้แค่ว่าเป็นเนื้องอกใน

เขาบอกผมว่าเป็นเนื้องอกเฉย

ตอนนั้นเป็นบวชภาคฤดูร้อนครับ

ชื่นใจร้องไห้ตอนตัดผมลูกร้องไห้

กี่ปีพี่แอนก็มาเจออีกโรคนึง

ก็ยังเจอพี่หนูแหม่มในละครที่เล่นด้วยกันใช่ ก็มาตั้ง

ซื้อเงินสดนะคะซื้อเงินผ่อน มีบ้านมีรถอีก เออเออเออแต่ก็เริ่มมีบ้านมีรถ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้โคตรเก่ง พี่แอนหนูเอาตรงๆ
ได้แอปด้วยนะสัมภาษณ์พี่มาสามสี่รอบหนูไม่เคยได้คุยกับพี่แบบ

กี่ฉีดติดต่อกันนานเท่าไหร่

แล้วยังมีค่ารักษาอื่นจนหมดบ้านหมดคอนโด

ช่วงนั้นรายได้ก็ต้องหายไปเป็นปีปีอะ หายค่ะ

หยุดทำงานเพราะว่าผมร่วงผอม

เริ่มกลับมามีบ้านเริ่มกลับมามีรถได้ยังไง

แล้วก็ก็เริ่มแบบมีตังค์
เริ่มเก็บมาเรื่อยๆก็เริ่มแบบมีตังค์อะ
เรื่องหนึ่งก็ได้ก็สามสี่แสนแล้ว

เราเริ่มจากมือสองก่อน

ก็คือช่วงนั้นก็ไปอยู่ไกลหน่อย

เราก็ดาวน้อยหน่อย

เพราะว่าบ้านยิ่งไกลราคามันก็จะค่อนข้างที่จะ แบบรับมือ ได้ อืม ก็ใช่ค่ะ ช่วงนั้นใช่ ใช่พอรับมือได้
ก็ซื้อเพื่อที่ซื้อเพราะว่าอยากให้ลูกมาอยู่ด้วย
ตอนนี้ลูกเริ่มจะต้องเข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้ว ค่ะ

คน ก็คือเข้ามาได้ ใช่ คนโตเข้าก่อน

พีมจบมหกใช่ไหมคะก็เริ่มมหาลัยปีหนึ่งก็เริ่มป่วย เรียนด้วยทำงานด้วยดูแลแม่ด้วยครับ ผมคิด เอากำลังใจมาจากไหน
แค่ว่าขนาดแม่ยังเลี้ยงดูเราได้เลยทำไม
เรื่องแค่นี้ทำไมเราจะเลี้ยงดูเขาไม่ได้บ้าง
พี่เนี่ยผมต้องไปแลกตังค์แล้วเนี่ย
เพราะเงินเงินของเวียดนามหมดละ

คือไอ้ตรงนี้เราไม่คิดว่าเขาจะเผา

ขาก็ไม่ขาก็แข็งเดินไม่ได้เลย
พ่อหมอลักษณ์ตามดวงอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้